คนไทยคงจะคุ้นเคยกับโครงการ
เนื่องมาจากพระราชดำริครองรัฐโพ
นะครับเนื่องจากว่าทำให้กรุงเทพมหานคร
ไม่เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากด้วย

ของพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการไปเรียบร้อยแล้ว

คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสะพานภูมิพลหนึ่งและสอง
เป็นสะพานที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นลักษณะคล้ายหัวแหวน

เพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นนั่นเอง
หากมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นขึงของสะพาน
วิศวกรชาวสวีเดนผู้ออกแบบ
คำนึงถึงประโยชน์เพื่อการสัญจรไปมา
และเพื่อให้เรือขนส่งสินค้าลอดผ่านได้
สะพานแห่งนี้จึงมีความสูงกว่าระดับน้ำไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร
สูงเด่นตั้งตรงานอยู่ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา
อวดความงามของเส้นสายสะพานให้ได้ชมอีกมุมหนึ่ง

คือนอกจาก มีสะพานภูมิพลแล้วยังมีพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้า

ทำให้คนที่จังหวัดสมุทรประการและอำเภอพระประแดงเอง
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างดี
เมื่อขยับลงมาใต้สะพานจะเห็นปากคลองลัดโพอยู่ลิบ
ซึ่งเป็นประตูระบายน้ำของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
การบริหารจัดการน้ำคลองลัดโพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ที่ทำให้กรุงเทพมหานครไม่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก
ประตูนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงเพื่อระบายน้ำออกเท่านั้น
แต่ยังใช้ควบคุมปริมาณน้ำ
และผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานสะอาด

สำหรับประตูระบายน้ำทั่วประเทศ
ดีกับประชาชนมากเลยค่ะประชาชนรักท่านมาก
แล้วก็ร่วมมือร่วมใจและอยากให้ท่านสร้างไว้
พอท่านสร้างประชาชนอิ่มใจมากเลยค่ะ
และดีใจมากเลยที่ว่าท่านท่านทำให้ประชาชนสุขสบายหมดทุกอย่าง
ให้ร่างกายแข็งแรงให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วบรรยากาศก็เหมาะที่ว่าใกล้แม่น้ำ

ของต้นไม้น้อยใหญ่ของสวนสุขภาพลัดโพ
สวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เป็นเสมือนปอด
ให้ความสดชื่นแก่ชาวสมุทรปราการ
ชาวบ้านระแวกนี้มักไปออกกำลังกายและใช้เวลาพักผ่อน
สัมผัสบรรยากาศทางธรรมชาติอันสวยงาม
และเดินตามรอยใต้ร่มพระบารมีในหลวงรัชกาลที่เก้า

ที่นี่จะกลายเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
หนึ่งในเส้นทางปั่นจักรยาน อุ่นไอรัก
คลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์
หรือไบท์อุ่นไอรัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนที่ไปร่วมปั่นจักรยาน

จะได้ปั่นแล้วก็เห็นความสวยงามของสะพานนี้
แล้วก็ย่านคลองรัฐโพด้วย